เรื่องสุดยอดเกี่ยวกับเรื่องกินจะพลาดได้ยังไง
เพราะว่ารายการของเราก็มีของกินอร่อยบอกต่อกันมากมายเลยนะคะ
แต่ถ้าจะอร่อยทั้งทีจะบอกว่าคุณผู้ชมไปอร่อยร้านนี้
เพราะว่าเขามอบฟรีให้กับคนที่บริจาคโลหิตด้วยนะจ๊ะ
นี่ร้านนี้เลยคุณคะอยู่ที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านสเต็กนะที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากเนี่ย
โลกโซเชียลเขาก็แชร์กันไปแบบนี้ค่ะ
บอกต่อกันเพราะว่าไม่ใช่แค่สเต็กอร่อยเท่านั้น
แต่เขายังมีกิจกรรมดีเพื่อเป็นการส่งเสริม
แล้วก็คืนกำไรให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหารด้วย
โดยเฉพาะลูกค้าที่ได้บริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ใครที่ไปบริจาคเลือดมาแล้วเนี่ยนะมาที่ร้านนี้แล้วบอกเลยว่า
ไปบริจาคเลือดมาพี่เขาให้ทานฟรีเลยค่ะ
สเต็กหนึ่งจานแบบไม่ต้องพูดเยอะ เอาไปเลยเต็มแบบนั้น
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณมันไม่ได้พอเพียงแค่ว่าคนบริจาคเลือดนะ
ใครที่เป็นผู้พิการเป็นคนยากไร้ก็ทานฟรีด้วยเช่นกันนะคะ
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ
คนที่เป็นเจ้าของร้านนี้ก็คือนายสุรชัยเกียวกันทึกนั่นเอง
เขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาก็ได้จัดกิจกรรมต่างเพื่อคืนกำไรสู่สังคมมาตลอด
ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีประกาศบอกมา
บอกว่าประสบภาวะขาดแคลนโลหิตอย่างหนัก
ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้คนไปบริจาคเลือดค่ะ
แล้วก็ทำดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมก็เลย
เอาล่ะคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ทางโรงพยาบาลเปิ้ลเปิ้ลต้องการและเปิ้ลขาดแคลนเปิ้ลเลยโพสต์ลงเฟซบุ๊กผมเห็นโครงการนี้มันดีมาก ดีต่อสังคมมากผมเลย เอามาแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับทางร้านผมทำเพื่อสังคมอยู่แล้ว
เพราะอาหารกับชีวิตอะชีวิตสำคัญกว่าอาหารอยู่แล้ว อาหารที่ผมให้เนี่ยมันไม่ใช่ราคาที่จะ สูงกว่าราคาของชีวิตชีวิตสำคัญกว่า ผมสามารถที่จะหยิบยื่นตรงนี้ให้ได้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ้นเปลืองเงินทองอะไรมากมาย
ฉันขอปรบมือให้พี่เขาก่อนสุดยอดค่ะ
คุณสุรชัยเกียวกันทึกเจ้าของร้าน
บอกเลยว่าอาหารเนี่ยมันไม่ได้มีค่าไปกว่าชีวิตคนคนนึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อาหารหนึ่งจานเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ว่ามันสามารถต่อชีวิตให้กับอีกหลายคนโดยเฉพาะผู้พิการหรือผู้ยากไร้เนี่ย

ผู้พิการมาทานข้าวที่นี่ได้ฟรีนะ
ได้แต่ใครที่ไปบริจาคเลือดก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกัน

ถือว่าได้ช่วยกันนะได้ช่วยสังคม
เป็นอีกคนนึงที่ทำตามกำลังที่ตัวเองมีทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์จริง

ปรบมือเลยคุณพี่ต้องบอกว่าใจพี่หล่อมากเลยนะ
คือเขาบอกว่าแบบอาหารจานหนึ่งมันไม่ได้มีค่าเท่ากับชีวิตของคนคนหนึ่งหรอก
ชีวิตคนมันมีค่ามากกว่าแค่อาหารจานเดียวที่เขาจะสามารถแบบหยิบยื่นน้ำใจในจุดนี้ให้กันได้

ได้ดูข่าวนี้แล้วมีโอกาสนะก็ไปบริจงบริจาคเลือดเนาะ